อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ
เธอบอกว่างจากตัวจริง
แล้วเธอจะรีบมาเจอ
รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่
เมื่อเธอหันหลังจากลา
ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน
แต่ไม่ให้ความสำคัญ
ยกย่องออกหน้าออกตา
เป็นตุ๊กตาคลายเหงา
อยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา
เมื่อเธอนึกอยากมาหา
ฉันจึงมีค่าในฐานะแฟ
นเก็บอยู่แบบเจ็บเจ็บ
อย่างคนเป็นน้

ช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน

เป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟน
แอบมาหาเวลาใจเจ้า
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา
คบฉันออกหน้าออกตา
ให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงาทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย
นเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน

เป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา
คบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงา ทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย
อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงาเป็นแฟนเก็บของเธอจนตาย
ให้